คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ต้องรุดเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
ใช่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ท้องไม่พร้อมมีลูกเมื่อยังไม่พร้อม
แล้วเหตุการณ์นี้ค่ะกลายเป็นว่าตอนแรกจะไปช่วยเคสเดียวนะคุณ
พอไปถึงปั๊บเจออีกเคสหนึ่งคล้ายกันเลย
ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะแม่ที่ติดสารเสพติดนะ
แล้วเอาลูกชายห้าขวบมากินข้าวอยู่ข้างทางมาอยู่ตรงริมถนนแบบนี้

เคสหนึ่งก็เป็นพ่อพาลูกสาวมากางมุ้งนอนอยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้
ดูทีละเคสไล่เลี่ยงเคสนี้ก่อนค่ะ
กรณีที่คุณแม่อายุสักสามสิบนะ
ป้อนข้าวลูกชายวัยห้าขวบอยู่อยู่ริมถนนในซอยโรงหมู
แถวคลองเตยอะค่ะพลเมืองดีบอกคุณกันจอมพลังเลย
ดูสภาพความเป็นอยู่ของเด็กนะฮะชาวบ้านเขาห่วงนะฮะ
ใช่อันตรายนะเนี่ยอยู่ริมถนนแบบนี้แล้วรถราก็ผ่านไปผ่านมา
กลัวว่าจะมาชนแล้วแม่ก็แถมติดสารเสพติด
พาลูกมานอนอยู่ริมถนนแบบนี้
ทีนี้คุณกันจอมพลังก็เลยไปกับประหลัดพมค่ะ
นายอนุกูลปีดแก้วก็ลงพื้นที่ไปเจอแม่ลูกคู่นี้
เหมือนกับแม่กำลังป้อนข้าวลูกอยู่ไปคุย
สรุปก็ได้ความว่าแม่กับลูกอยู่ที่ตึกร้าง
แล้วที่ตึกร้างมันไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้
ก็ต้องพาลูกกระเตงออกมามานอนริมถนนแบบนี้
แล้วลูกเนี่ยความจริงห้าขวบก็ควรไปโรงเรียนใช่ไหมคะไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ไม่ได้ส่งลูกเรียนหนังสือหรอก
นี่ห่วงมากนะทั้งคุณภาพชีวิตและสวัสดิภาพเด็กนะ
อันนี้เคสหนึ่งแล้วใช่ไหมปรากฏว่าไอ้ตอนลงพื้นที่อยู่นั้นน่ะ
ชาวบ้านให้ข้อมูลคุณกันจอมพลัง ยังไม่หมดนะ ครับ

ยังมีอีกกรณีหนึ่งที่พ่อพาลูกสาวเก้าขวบ
กางมุ้งนอนอยู่ริมถนนตามพุ่มไม้ต่าง

แล้วตอนที่เจอคุณกันจอมพลังเจอประหลัดพม.
แทนที่พ่อจะอยู่คุยด้วยเปล่าเลย
พ่อวิ่งหนีสงสัยกลัวเจ้าหน้าที่จะมาจับค่ะ
ทีมข่าวก็ไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
ปรากฏว่าพ่อเนี่ยกางมุ้งคุณผู้ชมเห็นขาวนู้นไหม
อันน่ะเขากางมุ้งอยู่ตรงพุ่มไม้

ใช่อยู่ตรงหัวมุมแยกสุรกากร

พ่อบอกว่าไม่มีตังค์ไม่มีตังค์จะมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ

พมก็ต้องรับเด็กทั้งเด็กสาวเก้าขวบ
แล้วก็เด็กชายห้าขวบเอาไปอยู่ในความดูแลนะคะ

พอพลเมืองดีแจ้งมาให้ผมมาช่วย

สิ่งนี้มันตอกย้ำว่าสังคมไทยของเรายังมีปัญหา
คนไม่พร้อมที่จะมีลูกยังมีอยู่
ก็ต้องประสานพมมาช่วยเหลือ
หลังจากนี้นะจริงมันมีแนวทางคุมกำเนิดสมัครใจ
เพื่อไม่ให้เด็กที่เกิดขึ้นมาต้องเจอปัญหาแบบนี้นะคะ
บางท่านเนี่ยอาจจะไม่พร้อมมีปัญหาทางสังคม แต่ก็มีลูกออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ผมสอบถามท่านปลัด
ก็แนะนำดีมากก็คือถ้าทางคุณแม่เนี่ยสมัครใจนะครับทางกระทรวงเนี่ยก็จะช่วยเหลือในเรื่องของการไม่ว่าจะเป็นยาคุม ชั่วคราวหรือว่าอะไร
ก็แล้วแต่หรือว่าการฝังเข็มอะไรเงี้ยต่างๆนะครับก็จะมีการช่วยเหลือเรื่องของการคุมกำเนิดนะครับ
ไปเริ่มต่อในเรื่องของการรณรงค์นะครับว่าใครที่ยังไม่พร้อมมีความสมัครใจนะก็สามารถมาบอกได้นะอยากคุมกำเนิดนะเพื่อไม่ให้เกิดภาระกับลูก

จริงติดต่อมาได้เขาจะได้แนะนำวิธีการต่างด้วย

แต่ทีนี้เด็กสองคนสองเคสต้องให้ทางพมรับดูแลก่อนนะ
คุณแต่เอาจริงอย่างนี้พ่อแม่ก็ผิดนะ

แล้วก็ต้องเชิญฝั่งพ่อแม่ไปรับทราบข้อกล่าวหาด้วย
ว่าเลี้ยงลูกแบบไม่เหมาะสม
ตามพรบคุ้มครองเด็กนะคะ